เด็กหญิงคนนี้ต้องกลายมาเป็นเสาหลักครอบครัว

เรื่องราวจะเป็นยังไงเธอคือใครไปดูกันค่ะ

ก็เลยต้องกลับมาขายของค่ะ
แล้วก็หนูก็อยากเอาตังค์ให้ยายด้วยค่ะ
หนูรักยายเหมือนแม่เลยค่ะ
เพราะว่ายายเลี้ยงหนูมาตั้งแต่เด็กค่ะ
ตอนนั้นยายไม่สบายค่ะ
แล้วก็ยายก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วก็กินยาค่ะ
หนูก็เลยเดินออกไปข้างหน้าปากซอยค่ะ

แล้วคราวนี้ป้าเขาก็ถามว่าเอาไปให้ใคร

แล้วเขาก็เลยถามว่าหนูมาทำงานกับป้าไหม

แล้วก็จะให้ตังค์กลับไปนิดหน่อยค่ะ

เขาก็เริ่มเป็นคนที่ทำงานหาเลี้ยงยาย
ยายเดินไม่ได้มาสิบปีแล้ว
พอเขาชวนเราทำงานทำไมเราถึงตัดสินใจทำงานเลย

เพราะว่าหนูอยากเอากับข้าวกลับมาให้ยายกินทุกวันด้วยค่ะ
แล้วก็อยากเอาตังค์กลับมาให้ยายด้วยค่ะ
เพราะตอนนั้นไม่มีตังค์เลยค่ะ
ค่าใช้จ่ายภายในบ้านเนี่ยน้องเมย์เป็นคนเดียวเลยใช่ไหมครับ ค่ะ
ทุกวันนี้ยายก็กล้าพูดได้เต็มปาก
ว่าทุกวันนี้ยายก็ได้น้องเนได้เป็นเสาหลัก
ค่าน้ำค่าไฟค่าไปโรงเรียนเขา

ช่วงนั้นที่ลำบากจริงที่แบบเราไม่มีอะไรทาน

ไม่มีแม้แต่จะกินเลยยายก็หุงข้าว
เอาผงมาม่ามาต้มน้ำแล้วก็กินกันสองคนยายหลาน
แล้วเรามาเริ่มขายลูกชิ้นทอดไส้กรอกทอดยังไงบ้าง
ป้าหนูอะค่ะเขาก็ขายคอหมูย่างค่ะ
หนูก็เลยออกไปช่วยป้าขายค่ะ
แล้วก็มีร้านลูกชิ้นอยู่ข้างร้านป้าค่ะ
เขาก็เลยถามหนูว่าหนูจะเอารถเข็นไหม
ป้าจะขายให้ในราคาเจ็ดร้อยค่ะ
ก็มีอยู่วันหนึ่งเขาก็มาบอกกับยายว่า
ยายยายจ๋าป้าขายลูกชิ้นน่ะ

ยายเขาขายเจ็ดร้อยเองยายเอาเถอะนะ

แล้วยายก็เลยว่าเดี๋ยวยายไปกู้ตังค์เขามาให้ก็ได้
แล้วก็ซื้อรถเข็นไปเจ็ดร้อยค่ะ
ก็ได้อุปกรณ์มาครบเลยค่ะ
น้องเนสแบ่งการใช้ชีวิตปกติกับทำงานนี้

ก็จะมาเตรียมของขึ้นรถค่ะ

เรารู้สึกท้อไหมกับชีวิตของตัวเอง?
หนูไม่ท้อค่ะเพราะว่าหนูอยากเอาตังค์มาให้ยายค่ะ
ถ้าสมมุติหนูท้อก็จะไม่มีใครไปขายของค่ะ
แล้วก็ไม่มีเงินมาให้ยายค่ะ

คือกลับมาจากโรงเรียนก็ต้องทำการบ้าน

ก็ต้องไปขายของก่อนกลับมาก็ค่อยทำ
ไม่เคยคิดว่ายายหนูอยากไปเที่ยวนู่น

ความฝันของยายอยากเห็นความสำเร็จของเนส

อยากให้เขาจบปริญญาเขาจะได้ไม่ลำบาก
ยายก็อยากให้หนูเป็นเด็กแบบนี้ต่อไปนะลูกนะ
หนูก็ต้องอดทนต้องเข้มแข็งต้องสู้

คตของหนูอยากเห็นหนูมีความรู้สูง

หนูรักยายค่ะแล้วก็หนูจะเรียนให้สูง
จะได้เป็นกู้ภัยมารักษายายให้หายค่ะ จ้าดีมากลูกดีมากนะ เป็นกำลังใจให้น้องเนสนะคะ
ใจเรียนสู้นะจะได้มาดูแลคุณยายเนาะ ถูกต้องครับ